พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำกันหน่อยนะคะคลิปหนึ่งมีให้ดูค่ะ
ดิฉันบอกว่าคือเหมือนฉากหนึ่งในภาพยนตร์เลย
เป็นฉากระทึกนะคะตำรวจปราบรามยาเสพติดสพนางรอง
เขาไปจับได้ว่ามีแก๊งค้ายาเสพติดทีนี้ทำไงไล่ล่าไปค่ะ
คนร้ายก็ขับรถกระบะหนีตำรวจยิงที่ยางเพื่อไปสกัด
ปรากฏว่าอวสารสารเสพติดโอ้โหต้องจอดรถนะคะ
เนี่ยมาด้วยกันไปเองไล่ล่าอะไรกันแน่นี่ เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ย
คุณผู้ชมโฟกัสไปที่รถกระบะสีดำคันข้างหน้านะคะ
เพราะว่ามันมีหลายคันเหลือเกินเดี๋ยวจะตลายเอานะคะ
นั่นแหละเป็นรถที่ หลบหนีตำรวจนะฮะ
เพราะว่าเขามียาบ้าอยู่ไงตำรวจพยายามเร่งไล่ล่าแบบนี้นะคะ
เป็นตำรวจสพนางรองบุรีรำค่ะ
ไล่ล่าเครือข่ายยาเสพติดรถกระบะโตโยต้าสีดำทะเบียน
บใบไม้วแหวนหนึ่งศูนย์สามศูนย์บุรีรัมย์
ไล่กันมาตั้งแต่อำเภอนางรองมาตามถนนสายนางรองลำปลายมาตร
ระยะทางในการไล่ล่าสิบกว่ากิโลเมตรค่ะ

กู้ภัยไปไล่ล่ายาเสพติดด้วยเหรอ?
ไม่ใช่ค่ะเขามาเผื่อว่าถ้าเกิดว่ามีใครถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
หรือใครโดนลูกหลงอะไรประมาณนี้นะคะ

สภาพยางล้อรถกระบะคุณค่ะดูไม่จืดเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเละเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวมีภาพให้เห็น
ทั้งสี่เส้นเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้ว
นี่คุณดูนะมันจะไปต่อได้ยังไง
มันไปต่อไม่ได้สุดท้ายไม่รอด
พัง เนี่ย แต่ว่าตำรวจก็ฝีมือดีมากนะคะไปยิงยางเออดีนะ

ทีนี้ตำรวจก็ไปควบคุมตัวผู้ชายอายุสามสิบปี
อยู่ในรถกระบะคันนี้แหละพร้อมกับยาบ้าสามสิบเมตร
ที่เขาโยนทิ้งข้างทางระหว่างที่ขับรถหลบหนี
ถามว่าก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้ที่เราได้ดูเป็นคลิประทึกกัน
ตำรวจเข้าไปทำงานอะไรกันเหรอก่อนหน้านี้ไปล่อซื้อค่ะ
ล่อซื้อยาบ้ามีการนัดมามาส่งยาบ้าบริเวณตลาดเทศบาลเมืองนางรอง
แต่คนร้ายเนี่ยไหวตัวทันรู้แล้วแหละว่า คนที่มาซื้อยาบ้าเป็นสายตำรวจ
ก็เลยขับรถหลบหนีจนกระทั่งมาจนมุมแบบนี้แล้วก็กลายเป็นคลิปนี้ล่ะค่ะ